ถึงเรื่องราวประหลาดกันบ้างคุณผู้ชมค่ะ
เรื่องราวความเชื่อของชาวบ้านที่เขาบอกว่า
เชื่อกันว่าโคนที่มันผุดมากลางทุ่งนาเนี่ย
มันเป็นโคนที่แบบจะมาให้โชคให้ลาบอะไรอย่างนี้

เราเล่าข่าวนี้ยาวมากเลยนะ
สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยแทบทุกวัน

ตอนแรกเจอโคนผุดก่อนเจอโคนผุดสี่จุดเป็นห้าจุด
เป็นเจอรูปปั้นเป็นเจออันนั้นอันนี้พระ
รูปรูปปั้นล่าสุดเจออะไรอีกรู้ไหม หายโบราณ อะไรฮะ
เจอกันอีกแล้วชาวบ้านเนี่ยเขาก็เชื่อกันว่า
ของจริงแน่นอนหายโบราณแบบนี้นะคะ
หลังจากเหตุการณ์โครนผุดราวกับลาวา
ที่เราเล่ากันไปหลายต่อหลายวันแล้ว
เกิดขึ้นที่บ้านหนองกุงน้อยจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ทำให้ประชาชนโอ้โหเดินทางมาที่นี่กันไม่ขาดสายเลยนะคะ
บางคนอย่างที่เคยเล่าไปก็ตักเอาโครนกลับบ้าน
บางคนก็เอาโครนมาพอกตัวกัน
เพราะเชื่อว่าจะรักษาให้หายจากอาการเจ็บป่วยได้
แต่มันก็เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชม
เราไม่ได้สนับสนุนให้คุณไปทำอะไรแบบนี้ ครับ
เราไม่อยากจะให้คุณเอาโครนมาพอกตัวนะ
จริงแล้วคือถ้าอยากจะไปดูให้เห็นว่ามันมีความแปลก
อะไรอย่างนี้เราก็ไม่ได้ว่ากันเพราะว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
และที่สำคัญคือล่าสุดเนี่ย
เขาพบกันอีกแล้วกับหายโบราณใบนี้
ใช่ค่ะหายใบนี้นะคะถูกขุดพบโดยนางสาวสากลนาดี
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าตัวเองเนี่ยเดินทางไปสำรวจพื้นที่
ที่เกิดโครนลาวาเนี่ยที่อยู่ใกล้เนี่ยนะคะ
ไปถึงก็ไปเห็นแล้วก็เห็นเป็นเนินดินที่มีจุดที่เขาบอกว่ามันกำลังจะเกิดโครนลาวาขึ้นมา
มันมีลักษณะแปลกมันมีโครนผุดใช่ไหม
ตัวเองก็เลยงงและก็ชวนชาวบ้านเพื่อนบ้านตัดสินใจเอาขุดดูดีกว่า
ปรากฏว่าพอขุดลงไปเนี่ยประมาณห้าสิบเซนติเมตรก็พบกับไหโบราณลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม
เป็นหายโบราณที่มีลักษณะเก่าแก่แต่ว่ามีความสมบูรณ์นะ
และก็คาดว่าน่าจะมีอายุหลายร้อยปีด้วย
ก็เลยนำหายขึ้นมาค่ะมาทำความสะอาดนะคะแล้วก็นำมากราบไหว้
เพราะชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นหายศักดิ์สิทธิ์
และเมื่อชาวบ้านแถวนั้นรู้ข่าวแน่นอนล่ะคุณผู้ชม
ไม่พลาดเช่นเคยบรรดาเซียนตัวเลข

แห่แหนกันมาเลยค่ะนักเสี่ยงดวงต่างก็พากันนำดอกไม้พวงมาลัย
มากันมากมายทูบเทียนอะไรเนี่ยมากราบไหว้
หายโบราณที่ขุดพบเจอล่าสุดอันนี้
แต่เราก็ต้องย้ำคุณผู้ชมนะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
อย่างไรก็ตามเนี่ยอยากจะให้รอทางกรมศิลปากรเข้ามาตรวจสอบก่อนว่า
ของที่ขุดเจอต่าง เป็นของโบราณที่เกิดขึ้นในช่วงสมัยไหน เด้อไฟ
จะได้หาแหล่งที่มาที่ไปจะได้รู้ว่ามีอายุเท่าไหร่อะไรยังไง
แล้วจริงแล้วก็ให้ทางกรมศิลปากรเขาดูแลเก็บรักษาเอาไว้ดีกว่านะ
ส่วนเรื่องของโครนลาวานะครับ
อันนี้ก็ต้องฝากย้ำฝากเตือนกันกับประชาชนที่มีความเชื่อนะ
เรื่องของการนำเอาโครนพวกนี้ มาทาตัว
ทาตัวบ้างบางคนถึงขั้นดื่มกิน
อันนี้อยากจะบอกคุณผู้ชมว่าไม่แนะนำให้ทำแบบนั้นนะคะ
เราพูดกันเป็นประจำเลยว่าเรายังไม่รู้ที่มาที่ไปถึงโครนที่มันผุดขึ้นมา
ว่ามันมีสารปนเปื้อนอะไรหรือเปล่า
มันอาจจะทำให้เราเนี่ยแพ้คันหรือว่าเป็นโรคต่าง
หรือว่ามีเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายได้
เพราะฉะนั้นแล้วถ้าอยากจะไปดูอันนี้เอาไม่ห้าม
ไปดูกันได้แต่ก็ต้องระมัดระวังเรื่องของความปลอดภัยกันด้วย
วิจารณญาณในการรับชมนะ
เรานำเสนอให้ดูเฉยว่าชาวบ้านเขามีความเชื่อแบบนั้นแบบนี้
แล้วก็ขุดเจออะไรกันบ้างในพื้นที่แห่งนั้น

เอาล่ะเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันว่าพื้นที่ตรงนี้ตกลงมันคืออะไรกันแน่
ทำไมถึงมีการขุดพบเจอของโบราณเยอะแยะมากมาย
โครนที่มันผุดออกมามันมีที่มาที่ไปยังไงค่ะ